ดูแล้วไปลงพื้นที่จริงไปเที่ยวจริงเลย
วันนี้คุณกมลวันการีพัฒน์เป็นสาวนักช็อปนักชิมนักชิลนะครับ
เขาเดินทางลงพื้นที่ไปที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก
ถ้าย้อนกลับไป สิบยี่สิบ ปีก่อน บูมมากนะครับ
แต่ว่าหลังอาจจะซบเซาไปพอสมควร
ตอนนี้ราชบุรีถูกโปรโมทให้กลายเป็นหนึ่งใน สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด
พลัส เมืองท่องเที่ยวรองที่ผลักดันส่งเสริมโปรโมทการท่องเที่ยวรอบใหม่
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตลาดน้ำยามเช้าบรรยากาศเป็นอย่างไร
ชุมชนริมฝั่งแม่น้ำเขาเป็นอย่างไรกัน
ติดตามพร้อมกันครับ คุณกมลวันเชิญครับ สนุกแค่ไหนครับ
สวัสดีคุณพีรวัตรและคุณผู้ชมค่ะ
เช้าเช้าแบบนี้นะคะดิฉันอยู่ในบรรยากาศของตลาดน้ำดำเนินสะดวก

ด้านหลังดิฉันนี้นะคะเป็นภาพที่พ่อค้าแม่ค้าค่ะ
พายเรือมาขายของรวมไปถึงพายเรือมาขายของกันตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนะคะ
โดยบนเรือค่ะก็จะมีทั้งผักแล้วก็ผลไม้ต่างนะคะมาขายของกันค่ะ
เพื่อที่จะรักษาแล้วก็อนุรักษ์ตลาดน้ำแบบวิถีไทยแบบนี้เอาไว้สืบไปค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าถือเป็นแม่เหล็กสำคัญค่ะ
ที่จะช่วยดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาเยือนที่นี่กันนะคะ
ซึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันใกล้ใกล้ค่ะว่าเรือแต่ละลำในวันนี้นะคะ
พ่อค้าแม่ค้าได้นำอะไรมาขายของกันบ้าง
ต้องบอกนะคะว่าบางลำเนี่ยก็นำผลไม้จากสวนของตัวเองมาขาย
ลำค่ะก็ได้รับผลไม้นะคะจากสวนในระแวกใกล้เคียงมาขายค่ะ
นานเท่าไหร่แล้วนะคะ สามสิบ อ่าป้าเคงค่ะ เป็นแม่ค้าขายส้มโออยู่ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกมาแล้ว สามสิบแปด ปีค่ะป้าเคงมองด้านนี้นิดหนึ่งโอเคป้าเคงคะป้าเคงรับส้มโอแบบนี้ค่ะ
มาขายจากที่ไหนคะสวนแถวอำภาวาอ๋อจากสวนแถวอำภาวา
วันหนึ่งป้าเค็งต้องขายเยอะขนาดไหนคะ ก็บางทีก็เป็นร้อยลูก
บางทีก็ไม่ถึงร้อยมันไม่แน่นอนอ่าช่วงนี้ป้าเค็งขายดีไหมคะ
แล้วก็ราคาขายขายยังไงเอ่ย ราคาขายก็มีสามลูกร้อยลูกเล็ก
ลูกกลาง ลูกละแปดสิบสองลูกร้อยห้าสิบ ลูกใหญ่ ลูกละโลละ
โลละเจ็ดสิบ ถ้าลูกใหญ่โลละเจ็ดสิบนะคะคุณผู้ชม
ขอดูที่ป้าเคงโชว์ฝีมือป้าเคงโชว์ให้กล้องหนูดูนิดนึงค่ะ
อันนี้คือฝีมือที่ป้าเค็งได้ได้แบบปอกแล้ว
ขอชิมได้ไหมป้าป้าเฮงขอชิมหน่อย วันนี้ป้าเค็งพายเรือมาขายตั้งแต่กี่โมงคะ
ตีห้าครึ่ง ตีห้าครึ่งคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีเรานะคะ
คือมาปักหลักกันตั้งแต่ช่วงตีห้าตั้งแต่ฟ้ายังมืดมืดตอนนั้นยังเงียบมากเลยค่ะ
แต่พอตีห้าครึ่งค่ะก็จะเริ่มมีแม่ค้านะคะค่อยทยอยพายเรือมาจากบ้าน
หนึ่งในนั้นก็มีป้าเค็งเนี่ยแหละค่ะที่พายเรือมาขายส้มโอ
เดี๋ยวจะขอชิมส้มโอของป้าเค็งสักหน่อยเพราะป้าเค็งบอกว่าหวานมาก
นี่นะคะมะแขงแพ็คนี้กี่บาทคะ แพ็คเนี้ยเหรอแปดสิบบาท
โชว์โชว์นิดนึงถ้าถ้าแพ็คเล็กก็ห้าสิบอันนี้แพ็คใหญ่
คุณผู้ชมคะเปรี้ยวแล้วก็หวานสามรสเลยค่ะส้มโอป้าเค็งโอเค
เค็งคะแล้วก็อยากจะรู้ว่าวันนี้ป้าเค็งจะขายไปถึงกี่โมงยังไงบ้างคะ
ขายถึงประมาณสองโมงครึ่งก็กลับบ้าน สองโมงครึ่งแล้วก็กลับบ้านใช่ไหมคะ โอเค จ้ะ
คุณผู้ชมอยากจะให้เห็นว่าบรรยากาศด้านบนนะคะนอกจากตลาดน้ำ
ยังมีโซนของตลาดบกซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้กำลังบินทบาทพระกันในยามเช้าด้วยค่ะ
ซึ่งต้องเป็นภาพที่ ที่หาชมได้ยากนะคะถ้าใครที่อยู่ในสังคมเมือง
แต่ถ้าได้ออกมาหน่อยเนี่ยก็จะเป็นภาพที่ชาวบ้านก็จะทำแบบนี้กันทุกเช้าเลยค่ะ
ซึ่งเรือลำข้างข้างของป้าเค็งนะคะ นั่นก็คือป้าลังป้าลังสวัสดีจ้า
ป้าล้างอายุเจ็ดสิบแปดปีค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าวันนี้
เรือของป้าล้างมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะใกล้ใกล้เลยกล้วย
เป็นกล้วยอะไรจ๊ะป้าล้าง กล้วยน้ำว้ากล้วยไข่มีมะนาวนะคะ
ไทยรัฐทีวีได้ชมหน่อยค่ะป้าล้างอันนั้นขายยังไงจ๊ะ
ชมพู่อันนั้น โลละห้าสิบบาท เสียงปลาอาจจะเบานิดนึงนะคะ โลละห้าสิบบาทค่ะ
คุณผู้ชมสำหรับชมพู่รสชาติเป็นยังไงบ้างขายดีไหม
ป้าลังบอกอ๋อ ป้าลังขายมากี่ปีแล้วจ๊ะ
ขายมาแล้วเจ็ดสิบแปดปีค่ะคุณผู้ชมป้าร้านนะคะ
บอกว่าถ้าในวันธรรมดาค่ะถ้าในวันธรรมดาเนี่ย
จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะเลยโดยเฉพาะชาวจีนใช่ไหมคะ
ปะหลังแต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ค่ะจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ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
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าแล้วราคาขายของที่นี่ล่ะจะเป็นราคาสูงกว่าที่อื่นหรือเปล่ายังไง
ป้านั่งขายยังไงจ๊ะ ถ้ากล้วย กล้วยขายยังไงจ๊ะ
ถ้ากล้วยค่ะเริ่มตั้งแต่ยี่สิบบาทมาจนถึงห้าสิบบาทเลยค่ะคุณผู้ชม
คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะคะ โอเค
สำหรับเรือนะคะที่จะให้นักท่องเที่ยวได้มาชมกันที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกค่ะ
เรือที่นำเที่ยวค่ะจะอยู่ราคาอยู่ที่สี่ร้อยบาท
อย่างเรือที่ที่ฉันนั่งอยู่นี้นะคะก็ราคาสี่ร้อยบาทเช่นกันค่ะ
นั่งได้สี่ถึงห้าคนเลยนะคะสำหรับตลาดน้ำดำเนินสะดวกค่ะ
ก็จะเปิดกันตั้งแต่ช่วงเช้าตลาดจะวายตั้งแต่เที่ยงนะคะ
ก็จะเริ่มวายแล้วค่ะซึ่งถ้านักท่องเที่ยวได้มาที่นี่นะคะ
ก็จะได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านมาเรียนรู้ให้แบบลึกซึ้งนะคะ
ตามแนววิถีวิถีไทยเก๋ไก่สไตล์ลึกซึ้งค่ะ
กมลวันการีพัฒน์รายงานสดจากตลาดน้ำดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะ